เรื่องของการท่องเที่ยวช่วงนี้
หากจะไปเที่ยวที่มีแบบว่าแม่น้ำลำคลอง

เพราะว่ายังคงมีฝนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
และน้ำสะสมอยู่ในหลายพื้นที่

เกิดเหตุสลดครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวสาว

ล่องห่วงยางไปตามกระแสน้ำ

เขาก็ล่องห่วงยางกันไปนะครับ
แต่ว่าน้ำมันเชี่ยว

เสียชีวิตคาซอกต้นไม้เลยนะครับ
เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
พยายามที่จะช่วยกันนำร่างของนางสาวโสระยา
อนพับอายุสิบเก้าปีชาวจังหวัดนครปฐม

แล้วก็ติดคาซอกต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ
หลังจากมาเที่ยวกับเพื่อนในช่วงวันหยุด

หมู่สามตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายยกครับ
โดยได้ลงเล่นน้ำแล้วก็ล่องไปกับห่วงยางพร้อมกับเพื่อน
ก่อนจะถูกกระแสน้ำพัดจมหาย

ซึ่งก่อนจะค้นหาจนพบร่างผู้เสียชีวิต

ปิดน้ำจากเขื่อนขุนด่านประการชน
เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักประดาน้ำ
สามารถที่จะดำเนินการค้นหา
ไปพบร่างในจุดที่ห่างจากต้นน้ำไปประมาณ สองร้อย เมตรครับ

ก่อนเกิดเหตุไม่มีการแจ้งเตือนนักท่องเที่ยว
และไม่ได้บอกให้สวมใส่เสื้อชูชีพ

ว่าราชการจังหวัดนครนายก
เขามีมาตรการดูแลนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ปลอดภัยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ

ก็มีการล่องห่วงยางจากต้นน้ำไปเรื่อย

ประกอบกับช่วงนั้นกระแสน้ำมันแรง
ทำให้นางสาวโสระยาก็ได้เกาะกับเพื่อนอีกคน
ก่อนที่ทั้งสองก็หลุดออกจากกันไงคุณ
แล้วก็นางสาวโสระยาก็หลุดจากห่วงยาง
จมน้ำหายไปกับกระแสน้ำนะครับ
ด้านของประหลัดจังหวัดนครนายก
นายคมทัศน์ตันติยมาตรได้ลงพื้นที่

จะต้องเรียกผู้ประกอบการรีสอร์ท

หาแนวทางในการป้องกันวางกฎระเบียบในการประกอบการ
และระวังนักท่องเที่ยวไม่ให้เกิดเหตุการณ์ศูนย์เสียชีวิตขึ้นอีก
เพราะว่าอย่างที่บอกไปช่วงนี้น้ำมันเยอะ

ดังนั้นจะจัดกิจกรรมล่องแก่งร่องห่วงยาง
ก็ต้องดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเต็มที่
หากมีคำเตือนก็ต้องเตือนนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
รวมถึงอุปกรณ์เซฟตี้ต่างอย่างเสื้อชูชีพ
อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับกิจกรรมทางน้ำ
ไม่ว่าคุณจะว่ายน้ำเป็นหรือว่าไหว้ไม่เป็นก็ตามนะคะ